มะปรางริ้วที่มีความสวยงามเป็นการริ้วที่ต้องแสดงฝีมือและความชำนาญนั่นคือ มะปรางริ้วลายการเวก
โดยมะปรางริ้วลายการเวกนี้จะมีลักษณะที่แตกต่างจากลวดลายอื่นเพราะต้องเก็บก้านของผลมะปรางไว้ด้วยเพื่อใช้เลียนแบบเป็นก้านดอกไม้
และจะเริ่มต้นด้วยการริ้วลายตรงก่อน ต่อจากนั้นก็จะต้องมีการกดคมมีดให้ถึงเมล็ดมะปรางเลย ในลักษณะของการกดริ้วเฉียงลงไปยาวเกือบถึงส่วนขั้ว
แล้วจึงค่อยซ้อเมล็ดมะปรางออก